ไปเอาใจช่วยกันตามหาแฝดจุ๊บจิ๊บกันหน่อย
เขาเป็นแฝดคู่กันแต่ว่าพิการทางสมองทั้งคู่
ผู้น้องชื่อคุณจุ๊บหายไปสี่วันยังหาไม่เจอครับ
นางสาวชะลิสาชนชะลานะครับ
เป็นประหลัดฝ่ายความมั่นคงของอำเภอเมืองชุมพร
ก็บอกว่า ยี่สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ
รับแจ้งมีบุคคลศูนย์หายคือนางสาวสุวลัยบุญจันท
หรือว่าน้องจุ๊บอายุสามสิบหกปีเป็นฝาแฝดคู่กับพี่สาวอีกคนนึงคือจิ๊บ
จุ๊บกับจิ๊บนะฮะจิ๊บเป็นพี่จุ๊บเป็นน้อง
ทั้งคู่พิการทางสมองพัฒนาการช้าเหมือนกัน
แต่ว่ายังพูดคุยรู้เรื่องเกิดเหตุช่วงบ่าย
ขณะที่ผู้ปกครองออกไปรับหลานที่โรงเรียนปล่อยให้ทั้งสองคนอยู่บ้านลำพัง
พอรับหลานกลับมาบ้าน นะทราบว่าแฝดผู้น้องชื่อจุ๊บหายตัวไป
สอบถามจิ๊บแฟนผู้พี่ก็บอกว่าขณะที่อยู่หน้าบ้านมีผู้ชายคนหนึ่ง
เป็นคนในหมู่บ้านรู้จักกันนี่แหละมาหาแล้วก็จูงมือน้องจุ๊บไป
ไปในสวนยางหลังบ้าน และระบุชื่อชายคนนั้นคือชื่อ รู้จักกันด้วยนะฮะ
เรื่องต้นเนี่ยตำรวจนำตัวชายที่ที่จิ๊บบอกเล่าว่าเอาตัวน้องจุ๊บไปเนี่ย
ไปสอบปากคำแต่ว่ายังคงบอกว่าไม่รู้เรื่องกับการหายตัวไปของน้องจุ๊บอยู่เลยนะครับ
นายวันโนพิกุณฑองผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่หกตำบลวังใหม่เขาบอกว่า
หลังเกิดเหตุก็มีการไปดูหมอดูเป็นแม่ชี
บอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งพาตัวน้องไป
น้องจุ๊บเนี่ยไปปล่อยไว้ที่โคนต้นไม้ใหญ่
ซึ่งคนพาไปมีวิชาอาคมทำวิธีการปิดป่าไม่ให้คนมองเห็นตัวน้องจุ๊บ
ซึ่งแม่ชีแนะนำให้ทำพิธีเปิดป่าซะ
พร้อมบอกว่าตอนนี้จุ๊บยังไม่ตาย
นางอารีช่างช่างเรือเป็นแม่ของน้องจุ๊บ
ก็พูดทั้งน้ำตาเลยบอกว่าโอ้โหลูกสาวฉันทั้งคู่นะเป็นคนพิการทางสมอง
แต่ยังคงพูดจารู้เรื่องช่วยเหลือตัวเองได้
รู้จักชื่อตัวเองจำชื่อเพื่อนบ้านได้ทุกคน
ที่ผ่านมาลูกสองคนไม่เคยออกจากบ้านไปไหนลำพัง
พร้อมวิงวอนวิงวอนเลยใครพาลูกไปกลับมาคืนซะ
หรือใครเห็นบ่อแสแจ้งฉันหน่อยเถอะ
เพราะตั้งแต่เกิดมาลูกกับเธอนั้นไม่เคยห่างกันไปไหนเลยนะครับ